เขื่อนแม่งัดที่จังหวัดเชียงใหม่
ชาวเน็ตก็โอ้โหทัวร์ลงเป็นที่เรียบร้อย

คุณผู้ชมครับนี่ภาพนี้แหละ
พี่ขอระบายแฮชแท็กเขื่อนแม่งัดแฮชแท็กภูเขาลอยน้ำแฮชแท็กเรือนแพ
นี่ฮะลักษณะเหมือนเป็นการไปยืนปัสสาวะนะครับนะฮะแน่นอนนะครับคุณผู้ชม
พอเป็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว ทัวร์ลงเต็มไปหมดเลยครับนะฮะ
พอถูกแชร์ไปคนไปคอมเมนต์เยอะว่าโอ้โหมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
คุณไปฉี่อย่างเงี้มันลบดีไหมอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายลบไปแล้วนะ
แต่ดราม่าไม่จบนะฮะคุณสหัสวัสดิ์หรือว่าหม่อมถนัดแดกพร้อมกับคนถ่ายภาพ
ก็เลยนำภาพนี้นะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติศรีลานาจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ชี้แจงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าผมไม่ได้ยืนปัสสาวะ
แค่โพสต์ท่าทางว่ากำลังยืนปัสสาวะลงน้ำเพื่อ เอาง่ายภาษาปาก
ก็แอคติ้งทำเป็นแอคติ้งแล้วก็โพสต์ลงโซเชียล
ซึ่งในรูปก็จะเห็นว่าผมไม่ได้ถอดกางเกงแต่อย่างใด
หากยืนปัสสาวะจริงผมก็ต้องถอดออกมาบ้างสิ
แล้วในน้ำที่มันมีฟองมันเกิดจากอะไร
เขาก็บอกว่าอ๋อใช้โซดาเทลงไปทำให้เกิดฟอง
หม่อมถนัดเองก็ยอมรับผิด
แล้วก็ฝากขอโทษสังคมที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีครับ
แกล้งกัน นั่นนะฮะแล้วก็ทำท่าเหมือนกับ
ผมอะเคยทำลักษณะนี้มาแล้วก็คือเอ่อ
เวลาไปฉี่ใส่ล้อรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำท่าอย่างเงี้ย
แล้วก็แต่ครั้งนี้เนี่ยผมจะใช้ใช้โซดา
ในการทำลงไปให้มันให้มันมีฟองนะครับแล้วก็
ไม่คิดว่าว่ามันจะ

ในเรื่องของอุทยานอะไรอย่างนี้ครับก็

ขอบกางเกงยังอยู่ที่เดิมเลยคือเราเราสนุกกันนะฮะสนุกกัน
คือมาเที่ยวมันก็มันมันสนุกอะครับคือเราก็ไม่ได้คิดจริงว่ามันจะมีผลกระทบแบบนี้
ก็เป็นบทเรียนถือว่าสังคมสั่งสอนผมแล้วกันนะครับ
อ่าเขาก็พูดได้ดีนะก็ถือเป็นบทเรียนสังคมสั่งสอนผมละกันนะฮะ
ทุกคนก็น่าจะพร้อมให้อภัยเข้าไปนะ

มีความผิดตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพรบอุทยานแห่งชาติปี สองพันห้า
แล้วก็มีการลงบันทึกปากคำเอาไว้เป็นหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ยังไงก็อย่าไปทำแบบนี้แล้วกันนะฮะช่วงนี้